การพัฒนาเทคโนโลยีในขณะที่โลกอินเทอร์เน็ตนั้นมีความเร็วสูงนะครับ
ค่ายต่างมีความพยายามในการพัฒนาเทคโนโลยี
ติดตามได้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเชิญครับ การพัฒนาของเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตมีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หรือการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ บนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
ผู้ประกอบการต่างแข่งขันกันพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อให้สามารถรองรับการใช้งานได้มากขึ้น Uber หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีผลิตแอปพลิเคชัน
ได้คิดค้นเทคโนโลยีเครื่องวัดระดับแอลกอฮอล์แบบดิจิทัล
เพื่อต่อยอดการใช้งานแอปพลิเคชันอูเบอร์
โดยร่วมมือกับมูลนิธิเมาไม่ขับ
และกองบังคับการตำรวจจราจร
ในการสนับสนุนแคมเปญเมาไม่ขับ
โดยจะนำเครื่องวัดนี้ไปจัดวางตามสถานบันเทิงต่าง
เพื่อลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้

แอปพลิเคชันให้ค่ะ และจะส่งผู้โดยสารโดยไม่คิดค่าบริการ
ในวงเงินค่าโดยสารสูงสุด สองร้อย บาท
คืออูเบอร์เซฟที่ทำเนี่ยก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่ง

ก็ต้องขอชื่นชมนะครับที่ภาคเอกชนอย่างอูเบอร์มาสนับสนุน
คือการที่คนที่ไปดื่มไปสังสรรค์
แล้วก็ไม่ขับรถใช้บริการรถสาธารณะเนี่ย
มีคนขับให้มันเป็นการตัดความเสี่ยงตั้งแต่ต้นทาง
สถิติอุบัติเหตุจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่เมื่อปีที่ผ่านมา
พบว่ามีผู้เสียชีวิต สามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
และบาดเจ็บอีก สามพัน กว่าราย
โดยมูลนิธิเมาไม่ขับคาดหวังว่า
จำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจร

ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
นอกจากมีแอปพลิเคชันแล้วยังมีนวัตกรรมแบบครบวงจรด้วยนะครับ